ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการต่างประเทศ
สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทัศกาล
และผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตคือเข้าร่วมประชุมกัน
เป็นประชุมสามัญประจำปีครั้งที่๑๐๗
ของสำนักงานองค์การนิทัศกาลนานาชาติ

ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะฮะ
เพื่อร่วมนำเสนอความพร้อมของประเทศไทย

ส่งเสริมการท่องเที่ยวคุณ
แล้วก็จะมีการเดินทางนะไปประชุมต่อ
ประชุม ครั้งที่ ห้าสิบ ที่นครเจนีวาสหพันธรัฐสวิตนะฮะ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้

แต่ปรากฏว่าพอกลับมาถึงบ้านเรา
คุณอนุทินมีอาการโอ๊ยปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ

ขณะนี้นะคุณอนุทินเจ้ากระทรวงสาธารณสุขของไทยนะครับ
ต้องถูกแยกตัวกักตัวเพื่อความปลอดภัยหนึ่งสัปดาห์

หัวใหญ่อนุทินติดโควิดครับ

ก็เปิดเผยบอกว่าภายหลังเดินทางกลับถึงประเทศไทยนะ

ให้ดูแลรักษาอยู่ที่บ้านเป็นเวลา ห้าถึงเจ็ด วันนะ
แล้วก็ติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ
จากการสอบสวนโรคอันนี้สำคัญมาก
ว่าได้รับเชื้อระหว่างการไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศ

สัมผัสมือกับผู้เข้าร่วมประชุมจำนวนมาก
แต่เนื่องจากได้รับวัคซีนป้องกันโควิด๑๙
ครบตามเกณฑ์ที่แนะนำก่อนการเดินทาง
ทำให้ไม่มีอาการป่วยหนัก
หลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ากรณีนี้นะฮะ
จะไม่กระทบต่อนโยบายรัฐบาลที่กำลังเปิดประเทศ
หลายคนมองโอ้โหท่านอนุทินท่านอนุทินยังติดโควิดเลย

ถ้าเปิดประเทศให้คนต่างประเทศเข้ามา

โดยบอกว่าเพราะบ้านเราประเทศไทยเรา
มีการฉีดวัคซีนแล้วประมาณร้อยละ

บอกว่าจริงไม่ได้วิเคราะห์หรอกว่าเป็นโควิดสายพันธุ์ไหน

ซึ่งตอนนี้คุณอนุทินเองแข็งแรงปลอดภัยดี
อู้อี้หน่อยสมองยังดีมาก
คือท่านบอกแบบนี้ยังสั่งข้อราชการอยู่
คือติดโควิดไม่กระทบกับสมอง
แล้วก็บอกว่าตอนนี้คุณหมอก็ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ

เพราะว่าตัวคุณอนุทินเองจะรักษาที่บ้าน

ตกใจไงคุณคุณอนุทินเนี่ยฉีดวัคซีนหกเข็มแล้วนะ หกเข็มเนี่ยคือเข็มหนึ่งเข็มสองนี่ซีโนแวคคุณผู้ชมดูสิแล้วเข็มสาม
ฉีดล่าสุด ใช่ใช่ฉีด สิบสาม มิถุนาที่บอกไง

ก็จะต้องฉีดวัคซีนมีเข็มกระตุ้น

ฮะแต่สุดท้ายแหมมาจบที่ซีซั่นนี้ซะงั้น

แม่ไปติดมาจากต่างประเทศ